น้องโอก้าจะได้แชมป์โลกเจ็ตสกีมาเนี่ย ค่ะอ่าฮะ
พ่อเปิ้ลพ่อเปิ้ลไปบนเอาไว้
บอกเดี๋ยวจะแต่งองค์ทรงเครื่องรำถวายเท้ามหาพรม
ล่าสุดพ่อเปิ้ลแม่จูนต้องทำตามนั้นแล้วล่ะครับ

คุณเปิ้ลนาคอนกับคุณจูนกัสมา
แก้บนที่สารเท้ามหาพรมโรงแรมเอราวัน

คนเนื่องจากเคยบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
ณศาลพระพรมโรงแรมเอราวันเนี่ยนะครับ
หากลูกชายออก้านคราศิลาชัยเนี่ย
คว้าแชมป์โลกเจสสกีมาได้
แล้วก็จะมารำแก้บนก็สมหวังจริง
ซึ่งการรำแก้บนครั้งนี้พ่อเปิ้ลกับแม่จูนตั้งใจมากนะครับนะครับ
ฝึกซ้อมท่ารำจนรำออกมาได้อย่างอ่อนช้อยสวยงาม
ไม่แพ้นางรำมืออาชีพเลย
โดยมีน้องออร์เกรสลูกสาวคนเล็กนะครับ
ตามมาให้กำลังใจคุณพ่อกับคุณแม่ด้วยครับ
คุณเปิ้ลมีความตั้งใจมากนะดูท่าทาง